และตอนนี้อาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดแล้วก็ปะปนกันขึ้น
เนื่องจากการติดแท็กผิดนะฮะ
ก็เป็นข้อร้องเรียนกันมานะครับว่า
จนเกิดข้อมูลปะปนกันนะครับ
ที่ช่วยจัดการรวบรวมกระทู้ที่มีเนื้อหาได้ตรงหมวดหมู่มากยิ่งขึ้น
ช่วยในการติดแท็กในกระทู้อัตโนมัติ
โดยการวิเคราะห์คำจากชื่อหัวข้อและเนื้อหาในกระทู้
จากนั้นระบบจะแสดงผลแท็กที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบห้า แท็ก
ภายในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง
ให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้แท็กได้สะดวกและก็รวดเร็วยิ่งขึ้น
ก็ไม่ต้องพิมพ์คำค้นหาแท็กเองอีกต่อไปนะครับ
และก็ยังเป็นการจัดหมวดหมู่กระทู้ให้อยู่ในห้องสนทนาที่เหมาะสมอีกด้วยครับ เกิดขึ้นมาเพราะว่ามีสมาชิกเนี่ยมีปัญหาในการตั้งกระทู้นะครับ เวลาที่เขาตั้งกระทู้แล้วเขาไม่เคยใช้ระบบแท็กมาก่อน
ว่าเนื้อหาที่เจ้าของกระทู้เขาพิมพ์เข้ามาเนี่ยมันน่าจะติดแท็กอะไร
แล้วก็ห้องปฏิบัติการวิจัยวิศวกรรมสารสนเทศและความรู้ขนาดใหญ่

คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ก็ร่วมกันวิจัยและก็พัฒนาระบบนี้ขึ้น
เพื่อมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับ
ผู้ที่ค้นหาคำหรือว่าติดแท็กในพันทิพย์นี่แหละครับ
จะช่วยลดภาระงานของเจ้าหน้าที่
ในการคัดกรองแล้วก็จัดเก็บข้อมูล

ไซต์พันทิพย์มีสมาชิกกว่า สาม ล้านคน
มีจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์
กว่า สี่ล้านสองแสนคนต่อวันนะครับ
แล้วก็มีการใช้แท็กกว่า หนึ่งหมื่น แท็กบนเว็บไซต์

ในการจัดเก็บข้อมูลของเจ้าหน้าที่แล้ว
ยังช่วยเหลืองานในการที่จะทำให้ผู้ใช้เนี่ย
ได้สะดวกสบายและค้นหาคำได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับ